เรื่องของพ่อเลี้ยงที่มีการทำร้ายร่างกายลูกเลี้ยง
อายุแค่สิบเดือนคือยังเป็นทารกก็ว่าอย่างนั้นเลย
เพราะว่ายังพูดไม่ได้ยังบอกความรู้สึกตัวเองไม่ได้
บางทีก็ร้องงอแง พ่อเลี้ยงเนี่ยบอกว่าตัวเองโมโหหิว ค่ะ
ได้ยินเสียงเด็กร้องแล้วมันหงุดหงิด
ก็ทุ่มลูกลงไปกับเตียงเลยจนเด็กเนี่ยคือเจ็บสาหัสเลยนะคะ
นำส่งโรงพยาบาลไปแต่ก็ช่วยไม่ทันแล้ว

ซึ่งเรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบ มีนาคม
ที่ผ่านมาที่บ้านเลขที่ สองศูนย์แปด หมู่ สิบเอ็ด
ตำบลแม่คะที่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่
แม่ของเด็กที่เสียชีวิตเนี่ยนะคะเล่าให้ฟังว่า
อยู่กินกันมากับนายถาวรใจคำสามีซึ่งเป็นผู้ก่อเหตุมาห้าเดือน
ตัวเองเนี่ยมีลูกติดจากสามีเก่าสองคนก็คือชายหนึ่งคนอายุสี่ขวบ
และหญิงอีกหนึ่งคนก็คือเด็กที่อายุสิบเดือนเนี่ย

ตอนนี้ศพก็ส่งชนะสูตรที่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่
แล้วก็มอบศพให้ทางโรงพยาบาลดำเนินการไปเลย
เพราะว่าตัวเธอหาเช้ากินค่ำไม่มีเงินจัดการศพให้ลูกนะคะ
ส่วนนายถาวรเนี่ยถูกจับกุมเข้าเรือนจำแล้ว
รับสารภาพตั้งแต่วันที่เจ็ดมีนาคม
ว่ามีการใช้ตุ๊กตาฟาดทำโทษเด็กก่อน
ทุกครั้งที่เด็กร้องไห้ก็เนี่ยแหละใช้ตุ๊กตาตี
จนกระทั่งสิบมีนาคม โยนเด็กลงบนที่นอนเลยนะคะ

แล้วก็บอกให้แม่ของเด็กเนี่ยไปแจ้งกู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาลฝาง
นายถาวรเองก็ตามไปที่โรงพยาบาลด้วยนะคะ
ถูกตำรวจภูทรฝางจับกลุ่มและเชิญตัวไปสอบสวน
แล้วก็ได้ยอมรับว่าก่อเหตุทำร้ายร่างกายเด็กจริง
จึงมีการคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่บ้าน
พอไปถึงบ้านยังไปพบปืนแก๊ปยาวด้วยค่ะ
ซึ่งเขาก็ยอมรับว่าเป็นของเขาเองนะคะ
ก็เลยถูกแจ้งข้อหาครอบครองปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
และยังทำร้ายร่างกายผู้อื่นบาดเจ็บสาหัส
ส่งควบคุมตัวดำเนินคดีตามกฎหมาย
แล้วก็ฝากขังไว้ที่เรือนจำจังหวัดเรือนจำจังหวัดฝางนะคะ
ล่าสุดหลังจากที่ลูกเลี้ยงที่เข้ารับการรักษา
เสียชีวิตลงเมื่อวันที่สิบสี่มีนาคม
พนักงานสอบสวนก็เลยต้องแจ้งข้อหาเพิ่ม
กับนายถาวรที่ถูกขังอยู่ที่เรือนจำ
เพราะถือเป็นการทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตายแล้วนะคะ
แม้ว่าผู้ต้องหาจะอ้างว่าไม่ได้ตั้งใจทำไปเพราะโมโหหิว
แล้วก่อเหตุก็ตามอันนี้ก็ไม่ได้ทำให้โทษลดน้อยลงค่ะ
แกก็อ่อนแอเหมือนกันนะแต่ว่าก็คือได้เจาะเลือดสองเดือนเจาะเตื้อ

แม่ของเด็กที่เสียชีวิตเล่านะคะว่า
ตอนนี้เธอเองก็ท้องกับสามีใหม่ที่นี่แหละโดนขังคุกไป
ส่วนลูกที่เสียชีวิตเป็นเด็กคลอดก่อนกำหนด
ร่างกายก็พัฒนาช้าน้ำหนักไม่ขึ้น

พอหลังเกิดเหตุเธอยังสับสนยังเครียดอยู่นะคะ

ก็เลยส่งลูกชายสี่ขวบไปฝากให้ย่าช่วยเลี้ยงไปก่อนค่ะ